เศรษฐีป้ายแดง
สดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้อง
ของคนอยากรวย กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
และวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมน้องจ๊ะมาที่

ซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยหกเราได้กลิ่นหอมของปลาหมึก
เป็นร้านปลาหมึกย่างที่แบบอยู่ริมถนนเลยนะคะทุกคนค่ะ

วันหนึ่งเขาขายปลาหมึกเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล
ขายดิบขายดี ถ้าเสียบเป็นไม้เนี่ยสองสามร้อยไม้ต้องมี
มาดูกันดีกว่าว่าขายดียังไงขนาดไหน ไปครับ ไปค่ะ
นี่แหละครับร้านเจ๊ดำปลาหมึกย่าง
ที่ได้ชื่อว่าขายดีสุดยืนหนึ่งตัวแทนหมู่บ้าน
ด้วยความอร่อยของหมึกสด
ที่รับมาใหม่ในทุกเช้ากับน้ำจิ้มสุดแซ่บแซ่บ

เป็นต้องกลับมาซื้อซ้ำกันแทบทุกราย

ตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะไปกันเลยครับ
บ

นี่ร้านปลาหมึกที่เรื่องชื่อลือชาแถวนี้ ค่ะ

วันหนึ่งกี่ไม้โดยเฉลี่ยครับ
โดยเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อย ไม้ค่ะ
เอ้าเมื่อกี้หนูบอกสองร้อย สามร้อยไม่ใช่นะจ๊ะ
ปลาหมึกนี่มันก็เพิ่งรู้ว่ามีหลายส่วนเหมือนกัน เริ่มจากทั้งตัวก่อนเจ๊เท่าไหร่ครับเนี่ย ค่ะ
อันนี้หกสิบค่ะ ไข่หกสิบนะคะ หนวดอันนี้ไข่
หกสิบห้าค่ะ หมวดหกสิบห้า

เนื้ออ่าเนื้อ ทำไมถูกถ้า ตัวนี้จะเป็นยี่สิบห้าบาท

อันนี้ไม่กล้าการันตีนะ ต้องถามลูกค้าค่ะว่าใช้ได้หรือเปล่า

ทำไมคุณพี่ถึงซื้อร้านนี้ตลอดครับ
อร่อยจริงๆค่ะ น้ำจิ้มเด็ดมากๆ

ตอนนี้ลูก ลูกอยู่มหนึ่งค่ะ ไม่น้อยค่ะ ไม่น้อยแล้วนะ อายุอะ
หยอกหยอกหยอก

ถึงเวลาที่เรารอคอย ชิม ค่ะ
น้ำจิ้มนี่คือเด็ดมากๆเลย

โอ้พี่น้ำจิ้มแบบแซ่บสุด คือไข่อร่อยมาก น้ำจิ้มแบบ แม่ คืออร่อยมะนาว แท้นะคะๆจี๊ดจ๊าด
มากใช่ อร่อยนิ่ม

ตัวชอบที่สุดในตัวปลาหมึกคือหนวดนะฮะหนวด ทำหนวดอร่อยครับอร่อย อร่อยอะ ตัวก็อร่อย นะคะ ตัวก็อร่อยอร่อยมากเลย ขาวไหมคะ เด้ง เนื้อเด้งสด สู้ปากมากเด้งแบบเนี่ย ไม่ทานเลย อร่อยมากสมแล้วที่แบบว่าร้านแม่เป็นร้านดังแล้วแบบ
ว่า แม่หนูอยากรู้ว่าสามสี่ร้อยไม้เนี่ยแม่ใช้
ค่ะมีค่ะ มีคอได้รู้ไหมปลาหมึกมีคอ

ราคาย่อมเยาวอร่อยกรึบ กรึบๆหนึบๆค่ะ

และเป็นอะไรที่แบบว่าเวลากินเข้าไปนี่คือแบบคือมันเนื้อจริงอะ
ที่แบบกินแล้วนุ่มอร่อย

เฮียป้องน้องจ๊ะอร่อยขนาดนี้
ถึงว่าทำไมถึงได้ขายดิบขายดี

ลับความอร่อยนอกจากความสดแล้ว

หลวงพ่อหาทางออกให้ลูกด้วย

เดินต่อไปไม่ไหวแล้วคือ

ไม่อยากอยู่แล้วแหละจะฆ่าตัวตาย
ฝันว่า มีเลขขึ้นที่หิ้งถูกไปสองแสนหกค่ะ
ช่วงนั้นเราไม่ทราบว่ามันจะมีวิกฤตฟองสบู่แตกค่ะ

เริ่มน้ำตัดไฟตัด
ขึ้น มาแหละใน ช่วงเวลาตอนนั้นรู้สึกว่าอย่าอยู่เลย
ผมจะกินยาตายเลย

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เมื่อช่วงที่แล้วทั้งเฮียป้องและน้องจ๊ะ
ได้ชิมความแซ่บของหมึกย่างร้านเจ๊ดำกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาล้วงเคล็ดลับกันแล้วล่ะครับ

หมึกย่างของเจ๊ดำถึงได้อร่อยจนลูกค้าติดใจกันขนาดนี้
เราบุกเข้าครัวตามเฮียป้องและน้องจ๊ะเข้าไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราดูเลยว่าวิธีการหมักเป็นยังไง
แต่ก่อนจะหมักเห็นบอกมีวิธีการล้างแบบพิเศษ
น้ำเกลือแล้วก็ให้ให้ให้มันหมดคาว
ขาวก็ต้องล้างน้ำส้มอีกทีหนึ่งเพื่อความเมื่อใจ
เกลือและน้ำส้มนะคะ อันนี้ ก็มาถึงวิธีการหมักก็จะมี นี่เลย ค่ะ ใช่
รากผักชี กระเทียม ค่ะน้ำตาล รากผักชีกระเทียม น้ำต
เริ่มจากกระเทียมก่อน ค่ะ แล้วก็รากผักชี ค่ะ
สามารถเอาสูตรนี้ไปหมักกับหมูหรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ ได้ได้ได้ค่ะ

ใส่ปุ๊บ น้ำตาลไหม ก็มา น้ำตาลค่ะน้ำตาล
อันนี้นะคะก็เป็นสูตรที่เจ๊ดำนะคะคิดเองเลย
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสิบสี่ปีอะ เสียบไม้ก่อนค่ะเสียบไม้ก่อน ค่ะอันนี้ก็ เสียบอย่างนี้นะ คะเนี่ยค่ะ เสียบอย่างนี้เลยใช่ ค่ะใช่ หนูว่าเราเริ่มจากอันเล็กๆก่อน นี่นะ เนี้ ยเสียบเนี้ย อ่านี่ หนูได้อยู่ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ได้ปะ ได้ค่ะได้ได้ได้ ซึ่งพอเสียบไม้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว

ที่ทำให้หมึกย่างมีสีสันที่สวย

ซึ่งในการทำก็ต้องกะปริมาณให้ดีเลยนะครับ
เพราะถ้าเหลือเนี่ยก็ต้องทิ้งเลยไม่สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีก
แต่นอกจากน้ำชุบหมึกย่างแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
น้ำจิ้มที่ใครต่างก็การันตีว่าเด็ดจริง
ซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ
น้ำจิ้มมีพริกนะคะ กระเทียม มีรากผักชีค่ะ แล้วก็มีเกลือ
นาวมะนาวที่แบบเป็นมะนาวแป้น ที่ต้องมาคั้นเอง ใช่

ต้องซื้อแบบมีคั่วคือมันยังไงอธิบายหน่อยครับ
เราซื้อที่เขาเด็ดแล้วบางทีมันก็จะเน่า

เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากกระเทียม
จริงๆแล้วมันก็ปนกันนั่นแหละ ใช่อะไรก่อนก็ได้ ค่ะใส่อะไรก่อนก็ได้เนาะ โอ้ เออจะต้องเอาทุกอย่างมาให้ครบ หมักปลาหมึก พอปั่นทุกอย่างจนละเอียดได้ที่แล้วก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลและเกลือคนให้ละลายเท่านี้ก็จะ
สูตรเด็ดมาแล้วล่ะครับแม่แต่ก่อนที่ลูกค้าจะมารอเยอะไปกว่านี้เนี่ยเราขอมาคุยเส้นทางชีวิตของเจ๊ดำกันก่อนเพราะกว่าจะมาเปิดร้านหมึกย่างที่
ดีได้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านมรสุมมาไม่ใช่น้อยเป็นหนี้จากบัตรเครดิตถึงสี่ใบ
หนี้นอกระบบรวมกันถึงห้าแสนบาท
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้เจ๊ดำช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จะบอกว่าเจ๊ดำนะคะเรียนจบป สี่ นะคะแล้วก็เข้ากรุงเทพเลยเพราะว่ามีความฝันว่าอยากเป็นสาวเย็บผ้า

อยากทำ อยากเย็บผ้าฝึกเย็บได้สองวันเขาถึงให้นั่งจักร โอ้ยฝันอย่างเดียวเลยอยากเย็บผ้า
แล้วก็เลยได้เย็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ

ฐานะบ้านเราเนี่ยอยู่ในฐานะฐานะแบบ ประมาณไหนคะยาก ยากจน จนค่ะจนค่ะ

ใช่ใช่ กู้ง่ายกู้ง่าย ค่ะ ทางทางที่บริษัทเขาทำให้ค่ะ มีหลายใบด้วย กู้ง่าย นะ

และยังไม่พอยังมีหนี้นอกระบบอีกประมาณ
ก็คือยิ้มอันนั้นมาปกอันนี้เข้าในวงวังวนของความนั่นแหละ

เพราะว่าโรงงานเขายุบแผนกใช่ไหมคะ
ยกแผนกจากที่แบบว่าเออเราได้งานมาจากโรงงานนี้

ใช่ ยุบไป เลย ยุบ แผนกเลยทีนี้ เอา แล้ว
ทำไงหนี้ก็มีงานก็หมด

ตอนนั้นแบบ ไม่อยากอยู่แล้วแหละ

บอก ว่าเลี้ยงลูกได้ไหม ใช่ไหมคะ

แต่ก็นอนเปรย์มันก็น้ำตามันก็จะไหลจะไหลแหละ
แต่ก็มาคิดอีกทีนึงคิดถึงแม่มากกว่า
ถ้ามีโอกาสได้ทำงานดีๆ

จนนะคือว่ารายได้ก็ไม่ได้เยอะ

ใช่ ของแม่ไม่อยากให้แม่คิดมากโอเค

อะ ก็เลยไปไหว้หลวงพ่อโสธร
อธิษฐานว่าหลวงพ่อหาทางออกให้ลูกด้วย

คือเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
คือ คือจะจบตรงนั้นแล้วไง

ตอนนั้นเราเป็นหนี้ห้าแสนแล้วเราไม่ได้ทำงานอะไรเลย
มันก็เลยตันไปหมดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

อ่ามันจะไปไหวไหมลองทำดูก่อน

วันแรกที่เราขายขายดีไหมคะ?
วันแรกแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวหมดเลย หกโลเฮ้ย

ทีนี้เราก็เลยเริ่มไปตลาด
ก็ไปเอาตัวที่ว่าแปลก
เป็นหนวดเป็นเอ็นอะไรมา
เราก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ

เป็นเดือนหน้าเก่าก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ

เหมือนชีวิตกำลังจะดีขึ้น
เมื่อร้านขายหมึกย่างกำลังไปได้ดี

เมื่ออยู่ดีสามีของเจ๊ดำ
เรี่ยวแรงคนสำคัญเป็นต้อกระจก

ทำให้เจ๊ดำต้องรับภาระหนักอยู่เพียงลำพัง
ขับรถมาจากต่างจังหวัดนะคะตาดับ
อยู่ๆนางดำ ตา ข้าดับไปข้างหนึ่ง เราก็ตกใจ ตาดับเลยเห รอ
แล้วทำไงอะลูกก็ต้องเรียน บ้านก็ต้องเช่า
ไปเถอะกลับไปเลยเดี๋ยวสู้เอง
จากนี้แปลว่าพี่ก็ต้องไปซื้อปลาหมึกเอง
ทำเองทุกอย่าง ใช่ ทำเอง ทุกอย่างได้ย่าง เองหมด

วันหนึ่งบางทีนอนแค่สองชั่วโมงเอง

อยู่ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่า
เราหยุดหนี้เราไม่หยุดชีวิตจริงๆอะไม่ได้ราบรื่นเลย
ไม่ไม่ค่ะไม่เลย ถ้าหนักด้วยนะหนักหนัก
หนักหนักหนักมาตลอด ส่วนล่าสุดหนักค่ะ คุณค่ะตลอดตลอด

เห็นแบบว่าเมื่อกี้แอบเข้าไปที่บ้านมีหิ้งพระด้วย

เล่าให้ฟังหน่อยว่าหิ้งนั้นเนี่ยมูยังไง
เขาบอกว่ามีโชคด้วยนะก้อนใหญ่ด้วย
พอเราโดนอะไรเยอะๆ เราก็จะบอกว่า ค่ะ
ทำไมทดสอบหนูแรงจังหนูไม่ไหวแล้วนะ
แล้วอยู่ๆมาได้ไม่กี่วันก็ฝันว่า
มีเลขขึ้นที่หิ้งตัวแดงๆเลย

งวดแรกไม่ถูกนะคะ แต่มาถูก
เอางวดที่สองถูกไปสองแสนหกค่ะ

ก็ลูกเรียนก็เก็บไว้ไว้มั่งอะไรอย่างนี้

ดูจากคร่าวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หิ้งพระเอ่ย

ไปเห็นเลขที่หัวท่านท่านจะให้บ่อยมาก

โอ้โหในระบบนอกระบบนู่นนั่นนี่

หนี้นอกระบบหมดในภายในห้าปี
แล้วบัตรเครดิตภายในสิบปีค่ะ
การที่เราใช้หนี้เราก็ส่งลูกเราเรียนด้วย

เราก็ เริ่มเริ่มเออเริ่มมีกำลังใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว

ในระหว่างเราสู้เราก็จะไม่ท้อนะ

นะถึงตัวเองไม่ได้เรียนแต่ก็ได้ส่งเสียให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนค่ะครับผม

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่งจริงเลยนะครับ
สำหรับเจ๊ดำปลาหมึกสดย่าง
ที่ยืนหยัดต่อสู้ผ่านบททดสอบของชีวิต

จนสามารถปลดหนี้ปลดสินมาได้อย่างทุกวันนี้
แต่จากเรื่องของหมึกย่างที่หอมจนน้ำลายสอแล้ว
ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ก็ได้เวลามาขจัดความหิวกัน
ด้วยโปรโมชั่นดีอย่างอิ่มจุกสามสิบสองบาท
ซึ่งวันนี้เราเฟ้นหาร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น
ที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบคุณภาพเกรดพรีเมียมมาฝากกัน
แต่จะเป็นที่ไหนเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณเอาไว้
แล้วไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
อิ่มจุกสามสิบสองบาทมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร้านนี้เขาเป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นแบบพรีเมียมเลยนะ
และที่สำคัญนะคะเขาใช้เตาถ่านในการปิ้งย่างด้วย
สามารถอิ่มจุกได้แบบในราคา แปดร้อยหกสิบเก้า บาทนานถึง เก้าสิบ นาที
แต่วันนี้บอกเลยใบตองจัดให้แบบพิเศษสุดสำหรับแฟนรายการ
จ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น

กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

อันนี้คือยากิซุกี้นะคะ
ใครที่เป็นสายหมูนี่คือคุโรบุตะรวม
แต่ไฮไลท์อีกอันนึงนี่พรีเมียมที่บอกพรีเมียมก็คือ
มาจากสเปน หมูอิเบริโกไหนี่คือคารามิโซะมิสุจินะคะ
เป็นเนื้อหมักทุกคน ปิ้งละหนึ่ง ปาบเขาให้
เตาถ่านของเขาก็คือจะเป็นแบบไร้ควันนะทุกคน
ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบกลิ่นเกินอะไรใดเลยนะคะ
ซูซ่าเวอร์หมูเขามีรสชาติติดเค็มๆนิด
วาซาบิดองมันจะมีกลิ่นที่แบบหอมอะ
คอหมูนุ่มมาก นี่ไส้กรอกน่ากินไหมทุกคนดูดิ
กัดน้องเป๊ะชิมฝั่งหมูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครที่อยากดูรสชาติความเนื้อว่าเนื้อที่นี่เขาพรีเมียมและอร่อยเด็ดขนาดไหน
เดี๋ยวจะให้ทีมงานผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อมาช่วยไปวิเคราะห์
เพราะว่าใบตองอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมากพอ
เชิญค่ะเชิญทีมงานนะคะ
อันนี้คือยากิสุกี้
เนื้อมีความนุ่มมากแล้วก็เค็มนิดๆตัวของไข่
เราก็จะมีความมันทำให้เนื้อเนี่ยมีความหอม
ตัวเสือร้องไห้มีความแบบตอนแรกคิดว่ามันจะแข็งๆเนาะเหนียวเหนียวเนาะ
แต่อันนี้มันจะมีนุ่มมีความผสมติดมัน
เนื้อดีเนื้อพรีเมียมดีมาก
และนอกจากเมนูอาหารคาวต่างนะคะที่ร้านเขายังมีของหวานด้วยนะคะ
นี่นะคะแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
มูสทั้งสามตัวนี้ที่ร้านเนี่ยค่ะไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่
เพียงแค่คุณเช็คอินคุณก็จะได้ทานฟรีนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยคือบุฟเฟ่ที่คุณสามารถอิ่มจุก เก้าสิบ นาทีในราคา แปดร้อยหกสิบเก้า บาท
แต่วันนี้นะคะเราให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมเลยนะคะ

ตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของตัวคุณเองได้เลย
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ
ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แคปเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้นะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มเลยนะคะ

แล้วกลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
ได้อิ่มจุกกับบุฟเฟ่ในราคาสุดคุ้มกันสักขนาดนี้กันไปแล้ว
ก็มาถึงเรื่องของร้านเด็ดขายดีกันบ้าง
เราเลยขอพาไปอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของความสดอร่อย
มาพร้อมกับวัตถุดิบที่อาจจะไม่ได้มีให้ชิมกันง่าย
อย่างกุ้งกระต่อมของดีประจำอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ซึ่งเจ้ากุ้งกระต่อมเนี่ยครับหน้าตาก็จะคล้ายกับกุ้งกล้ามกราม
หรือกุ้งแม่น้ำที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนี่แหละครับ
แต่ตัวจะเล็กกว่ามักพบตามคลองหรือร่องสวนที่เป็นโครน
ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างเช่นที่อำภาวานี่แหละครับ
เจ้ากุ้งกระต่อมนี้เขาเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
ต้องถามเจ๊ส่งเจ้าของร้านเขาเองแล้วล่ะครับ
กะเพรา กุ้งกระเทียม กุ้งกะปิ แล้วแต่คนที่จะสั่งเป็นเมนูกุ้ง
และไอ้ความพิเศษของเจ้ากุ้งกระต่อมนี้มันต่างจากกุ้งประเภทอื่นยังไงล่ะครับ
มันก็คือกุ้งธรรมชาติที่อยู่ในคลองบ้านเรานี่แหละ เนื้อ
มันจะหนึบ เด้ง มันจะอร่อย
พิเศษขนาดนี้คงต้องให้เจ๊ส่งทำให้ดูกันสักหน่อยแล้วล่ะครับว่า
ผัดกะเพรากุ้งกระต่อมเขาทำกันยังไง

ผัดกุ้งพอเริ่มสุกพริก ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำปลา
ใบกะเพราเริ่มสลดก็เอาขึ้น

มันเป็นเอกลักษณ์ประจำร้าน ห่อมาตั้งแต่เริ่มขาย
เรียกได้ว่าผัดกันจนมือเป็นระวิงกันเลยทีเดียว
ขายดีขนาดนี้ใช้กุ้งกระต่อมเยอะไหมล่ะครับ อยู่ที่สิบ

ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยรวมห่อรวมจาน
เจ๊ทรงเปิดร้านขายกะเพรากุ้งกระต่อมนี้มานานหรือยังล่ะครับ
ก็ทำมานานแล้วอะห้าสิบปีเนี่ย
สมัยก่อนเนี้ยได้กุ้งไอเนี่ยมาเยอะแยะเลย
ได้เยอะเข้าเยอะเข้าก็ลองแกะ
แล้วก็เอามาทำผัดกะเพราค่ะ
กุ้งอะไรวะ ไม่เคยเห็น

มันก็อร่อยดีอะไรดีก็กินกันเรื่อยมา
ขายดิบขายดีแบบนี้เคยเจอปัญหาในการประกอบอาชีพบ้างไหมครับ
มันเป็นช่วงหน้าหน้าของมันนะกุ้งพวกเนี้ย
มันไม่ใช่ว่าเป็นกุ้งเลี้ยงมันเป็นกุ้งธรรมชาติ

ช่วงไม่มีก็คือขายไม่ ได้เลย ไม่มีก็คือไม่มี
บางคนมาบอกไม่มีกุ้งเขายังไม่กินเลยเขากลับเลยแหละ
ใครที่อยากมากินผัดกระเพรากุ้งกระต่อมฝีมือเจ๊ส่งก็มาได้ไม่ยาก
พิกัดร้านตั้งอยู่ในซอยข้างปรายศนีย์อำภาวาฝั่งตรงข้ามวัดลังกา
ขับเข้ามาในซอยประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านอยู่บริเวณคอสะพาน
มาเที่ยวอำภาวาก็ต้องไม่พลาดผัดกะเพรากุ้งกระตอบร้านเจ๊ทรงกันนะครับ
แต่นอกจากเรื่องของวัตถุดิบและฝีมือที่อร่อยมัดใจลูกค้าแล้ว
เรื่องของสิ่งยึดเหนียวจิตใจมันก็ต้องมีด้วยเหมือนกันครับ
ใครอยากขายดีแบบฟ้าประธานห้ามพลาดเลยนะครับ
เพราะช่วงนี้สินแสชัยของเราจะขอพาไปที่วัดจีนประชาสโมสร
หรือวัดเล่งฮกยี่วัดจีนเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
แห่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน
เรียกว่าเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วล่ะครับ
เชื่อกันว่าวัดนี้เนี่ยเป็นส่วนของท้องมังกรที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ผู้ที่ศรัทธา
ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีจุดไหนที่ห้ามพลาดบ้างให้สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยครับ
ที่นี่ในหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วนะครับเปรียบเสมือนท้องมังกร
สาธุชนที่มาไหว้ผู้มีจิตศรัทธาที่มาไหว้นะฮะ
ก็จะมีความสมบูรณ์พูนสุข มีเจ้าสัวหลายคนมาขอพรประสบความสำเร็จทุกคน
จุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญเป็นจุดที่เกี่ยวกับเงินทองนะ
โชคลาภทั้งหลายนะครับ จุดนี้ก็คือเทพเจ้าฮะชัยเสงเอี้ยะ
เราจะมาขอพรเราเตรียมกระเป๋าไว้เลยถือกระเป๋านะครับ
จ่อที่ ปากถุง อันนี้ตบสามครั้งขอให้รวยอ่าลูบเข้าขอให้รวย
เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับนะแล้วท่านจะกลับไปรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านเช่นเดียวกันครับ
จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ
ยืนบนหลังมังกร ถ้าเราลูบที่หัวเราขอเรื่องปัจจุบัน ขอความสำเร็จณปัจจุบัน
กำลังติดต่องานกำลังดิวงาน แต่มีเคล็ดลับห้ามโดนหนวดโดยเด็ดขาด
ถ้าเราไปรูปโดนหนวดเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็นเรื่องไม่สมหวังเรื่องที่ไม่ดีเกิดกับในชีวิต
ถ้าขอเรื่องสุขภาพเราก็มาลูบท้องมังกรนะฮะตอนนี้เราจะลูบยังไงห้ามย้อนเกล็ดเด็ดขาด
ก็เอาสองมือนี่ครับค่อยๆลูบขึ้นไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพขอให้สุขภาพหาย
ส่วนบ้านปลายชีวิตขอให้สุขสมหวังยังไงก็ให้รูปที่หางมังกร
เราก็จะใช้มือนะครับลูบตัวโคนหางไปถึงปลายหางและอธิษฐาน
ขอให้บ้านปลายชีวิตสุขสมบูรณ์นะฮะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
มีเงินทองมากมีลูกหลานมากมายกตัญญูทุกคน
ขาดไม่ได้นะครับก็คือองค์ชัยสิงเอี๊ยะปางบูนะครับ
ปางบูเนี่ยมือถือคาถาเหยียบเสือไว้นะครับ
ผู้ที่นะฮะทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค
ลอตเตอรี่ ก็ดีสลากกินแบ่งก็ดีหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงทุกชนิด
ก็จะมาขอพรจากท่านเราจะต้องเอาแบงค์ขึ้นมาสองใบ
มาวางที่มือของท่านก่อน มาวางเสร็จแล้วก็ตบ

แล้วก็มาลูบที่ท้องนะครับ

ลงมาจากคาถาค่อยๆลงมานะครับ
มาที่ก้อนเงินก้อนทองแล้วก็ หมุน
เก้าก็คือเงินก้าวหน้าเข้ามาหาเรา

เก็บเอาไว้ไม่ใช่เป็นขวัญถุงเอาไปใช้
ส่วนอีกแบงค์หนึ่งเอาทำบุญไว้เลยทำบุญฝากท่านไว้เลย
แล้วก็เอาแบงค์เนี่ยนะครับ ไปใช้นะครับ
ใช้อะไรหนึ่งไปซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่
ไปลงทุนในตลาดหุ้นทั้งหลายรับรองได้ผลทุกคน

เรียกว่าเต็มเปี่ยมกันไปเลยนะครับ
กับการไหว้ขอพรเสริมความเชื่อความศรัทธา
เติมความมั่นใจในการทำมาค้าขาย
ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาอีกสามปี

แล้วก็เกิดเรื่องราวกับภรรยา
คือมันขายไม่ดี ตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหา

มันใจหายแล้วเขาก็แบบเขามาขอหย่า

ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองของนะครับ
ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมสาธุเลย
เศรษฐีป้ายแดง
ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่ม
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของตลาดหลังการบินไทยนั่นเองนะคะ
แต่วันนี้ใบตองพาทุกคนมาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝน
เพราะว่าร้านนี้ยอดขายต่อวัน สองถึงสามหมื่น บาท
ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหลักแสนเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม
เขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดงขนาดนี้ตามใบตองไปเลยจ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝนตั้งอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่มซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง
ร้านดังที่ขายดิบขายดียอดขายเบา
เดือนหนึ่งก็แค่ หลักแสนล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยความพิเศษเขาอยู่ที่ไส้สูตรเฉพาะที่มีให้ลูกค้าเลือกถึงเจ็ดไส้
เรียกว่าเลือกกินได้ไม่ซ้ำเจ็ดวันก็ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับ
มาพร้อมกับแป้งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่เหนียวนุ่มที่ใช้ถึงวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ทั้งหลากหลายทั้งอร่อยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจได้แบบนี้
เคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรไปคุยกับเขากันเลยครับ
ครับผม สวัสดี ครับโกจุ้ยครับ สวัสดี ค่ะ

ลุยสวนร้านคุณฝนมีทั้งหมดเจ็ดไส้ด้วยกัน เจ็ดไส้

ไส้เห็ดสามอย่าง ไส้ปลาทูน่า ไส้กุ้งเด้ง ไส้กุ้งบิ๊ก ไส้ปูอัดห่อสาหร่ายโนริ เห็ดสามอย่าง ปลาทูน่า กุ้งเด้ง กุ้งบิ๊ก
ขายมากี่ปีแล้วคะ ปีนี้น่าเป็นปีที่สิบหกนะสิบหกปีแล้ว
งั้นถามเลยว่าอะไรคือทีเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราแตกต่างจากที่อื่น อ๋อ

เป็นเส้นที่เราสั่งทำพิเศษเส้นจะบางมากเลย

แล้วเราใช้เส้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย

ถึงแปดสิบโล ครับ โอ้ แล้วพวกไส้ต่างๆล่ะหมูเอยอะไรเอยใช้เยอะ
ใช้เยอะฮะก็หมูนุ่มเนี่ยเราใช้วันหนึ่งก็ขั้นต่ำยี่สิบกิโล
แล้วก็พวกไส้อย่างอื่นด้วยรวมๆก็ ห้าหกสิบกิโล
ซึ่งไส้ที่ขายดีที่สุดในร้านก็คือไส้หมูนุ่มสูตรดั้งเดิมนั่นเอง
แอบกระซิบถามสูตรจากโกจุ้ยแกก็ใจดีใจดี
พาไปดูวิธีการผัดไส้ถึงในครัวโดยที่ขั้นตอนแรก
ก็จะผัดเห็ดหอมกับไฟกลางจนมีกลิ่นหอม
ตามด้วยหมูนุ่มผัดต่อไปประมาณสามสิบนาที
พอหมูใกล้สุกก็ตามด้วยเครื่องปรุงน้ำตาลสายผงปรุงรส
ซอสปรุงรสน้ำมันงาพริกไทยป่น
ผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันจนหมูสุก
สุดท้ายก็ใส่แครอทต้มลงไปผัดต่อจนแครอทนุ่ม
ก็จะได้ไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูนุ่มที่เด็ดของร้านแล้วล่ะครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าการห่อไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมันจะยากสักแค่ไหน
ลองไหมครับ ได้ เลยครับ เชิญ ครับผม ลองได้เหรอ คะ เอาไปสิคะ ลองสิคะรออะไร พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะห่อให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
มันจะห่อยากกันสักแค่ไหนกันเชียวนี่แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อกี้นี้ที่โกให้ดู
อันนี้คือแผ่นแป้งใช่ไหม ค่ะ ใช่ครับพอได้แป้งมาถึงเนี่ยเรา ก็จะต้องตัดขอบออกนะครับ
เพื่อจะให้เราใช้เนื้อแป้งให้น้อยที่สุด ก็ แล้วพอตัดทิ้งแล้วที่เหลือล่ะคะ
ไม่เป็นไรครับทิ้งไปเลยไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยยังไงนะคะน้องขา
ตักหมูใส่ลงไป เยอะ ไหม หนึ่งช้อน ช้อน หนึ่งฮะช้อนหนึ่ง เลยครับ
แล้วก็ ใช่ โหระพา ใช่ครับ อ่าเริ่มม้วน เบาๆ เบาๆ เบาๆยกนิด นึง ถูกไหมถูกไหม โหระพาหนึ่งใบ ปั๊บ อะ ม้วน เบาๆ เบาๆ

เฮียจะไม่กรุณาสอนหนูทำไส้สักหน่อยหรอคะ
ได้เลยเอาไส้นี้เลยฮะที่ขายดีเลยครับ

เดี๋ยวรอดูว่าใบตองจะทำไส้กุ้งเด้งออกมายังไง

ดี ดูดี อู้ อุ้ย สม เนาะ

ใช่ครับน้ำมันงานี่เราใช้อย่างดีเลย

ได้สูตรการทำไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของโกจุ้ยไปกันถึงสองไส้กันแล้ว
ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำจิ้มครับคุณผู้ชม
ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยล่ะครับ
แต่เคล็ดลับจะอยู่ที่ตัวเบสหลักของน้ำจิ้มนั่นก็คือน้ำเชื่อม
ที่โกจุ้ยเขาใช้น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายขาวและเกลือ
เคี่ยวรวมกันประมาณหนึ่งชั่วโมง

จากนั้นค่อยเทน้ำมะนาวสดที่คันไว้

ก็จะนำพริกจินดากระเทียมรากผักชีห
จากนั้นจึงเทรวมกับน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้
แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
ก็จะได้น้ำจิ้มลุยสวนรสแซ่บสูตรเด็ดของโกจุ้ยแล้วล่ะครับ

แต่ว่าใบตองไม่ได้มาชิมคนเดียวแน่นอนนะคะ
มีพี่ชายมาด้วยคนหนึ่งต้อนรับพี่อันภูวนาถค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี

บอกเลยว่าเรื่องกินไว้ใจพี่อัน
แล้ววันนี้มาแบบแน่นโต๊ะเลย
อันนี้นะคะ

หอมมี texture ของความหนึบๆของหมูนะครับ ใช่ฮะใช่ครับเพราะ เราเอา เป็นแบบ หมูหอม ใช่หมูจะไม่ได้แบบร่วนอะ จะมีความเด้งๆ หอมๆมี รสชาติอะ
ใช้ตีลูกชิ้นนะครับ เอามาผัด ได้เลย อืมเข้าใจเลยทำไมดัง อะเรามา
ครับ จะมีความหอมของน้ำมันงาเหมือนกัน มีรสชาติ เหมือนกัน เวลาเคี้ยวมันจะเด้งๆดึงๆกรึบๆอะแต่ว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติจะคล้ายๆหมูนะคะ เอางี้ไส้อื่นให้พี่อั๋นลองหนูอะถูกใจสิ่งนี้มาก ครับ เชิญเลยครับ

ข้างในถูกอัดนี่ก็จะมีเห็ดขาวด้วย
ใช่ครับ เธอกินรสจัดมากนั่นน่ะ ลงไปเลย ใช่ หนูเป็นคนแซ่บ เข้าใจไงทำ
ไม่มี อะปูอัดอะตามตาม ตามปูอัด สาหร่าย ข้างใน
ปูอัดนี้ก็จะมีเห็ดขาวด้วย จะมี texture ของความกรุบๆนะครับ ใช่ครับ มันมีกลิ่นหอมสาหร่าย ความเคี้ยวแบบกรึบๆของเห็ดหูหนูขาว

คือไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนถึงเลือกมาทานที่นี่
อร่อยดีมีประโยชน์และราคาถูกด้วย

เครื่องแน่นมีให้เลือกกินถึงเจ็ดไส้
เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าตลอดสิบห้าปีที่ผ่านมา
แต่กว่าจะมียอดขายเปรี้ยงปร่างและดังได้ขนาดนี้นะครับ
เส้นทางชีวิตของโกจุ้ยก็ล้มลุกคลุกคลานมา

เรียกได้ว่าหนังชีวิตดีเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้
เรื่องราวของเขาผ่านอะไรมาบ้าง
ให้น้องใบตองและพี่อันคุยกับโกจุ้ยกันเลยครับ
เริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเชฟมาก่อนเหรอคะ?
ทำไมถึงมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเอง
คือตอนนั้นก็ทำงานนะฮะเป็นเราเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยเชฟ

อืม เราเลยมีความรู้สึกว่าอาชีพนี้มันก็สำหรับเรามันไม่โต

เราก็อยากเราทำอาหารเป็นเราก็อยากอยู่เราอยากเป็นเท่าแก่

ครับ เราก็เลยออกมาจากการทำอาหารเป็นพ่อครัว อืม

ใช่ครับมาเปิดร้านขายอาหารทะเล อ่า

เราขายไปสักพักเนี่ยมีคนเขาบอกเห็นเราขายดีใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าโกเอางี้ไหมเดี๋ยว พี่ลงทุนให้ตกแต่งร้านให้เลย อื

เขาก็บอกเขาก็ลงทุนเขาเรียกช่างมาตกแต่งห้องอะไรเรียบร้อย

ประมาณสักครึ่งครึ่งทาง
เขามาเขาไลน์มาบอกผมว่าธุรกิจพี่มีปัญหา
พี่คงทำงานกับโกไม่ได้นะ
ในทุนหายตังค์ก็ไม่มีก็เลยโทร
คุยกับพี่สาวคนโต พี่พอมีเงินไหม

เพื่อเอาเงิน มาให้ เรา เพื่อเอาเงินมาให้เรา ออกมาเป็นล้าน
ดำเนินธุรกิจไปด้วยดี ปีหนึ่ง ค่ะ
ยอดขายดีมาก วันละสี่ห้าหมื่นวันละเป็นแสนอืม
ช่วงนั้นเราไม่ทราบว่ามันจะมีวิกฤตฟองสบู่แตกค่ะ
ปี๐๐เลยตอนแรกคือดีอยู่เลย
ใช่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ทำไมคนลดน้อยลง
น้อยลงน้อยลง ใช่ จนกระทั่ง ไม่มีลูกค้าเลย อยู่ดีคนก็จนอะ ใช่

ใช่ครับจากขายวันละเป็นหลายหลายหมื่น

เจ้าของบ้านเข้ามาเขาก็จะมาเคาะประตู เรียกกันตอน เช้า ทวง ตังค์
แต่เราทำเป็นเงียบอยู่กันอยู่ในบ้าน
มีคนบอกเฮียเฮียเขามาทวงค่าเช่าทำไงดี
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเพราะเราไม่มีอะฮะเราไม่มีเงิน

เดินกลับบ้านคนเดียวทำไมบ้านมันอยู่ไกลจังแล้วหนาวจัง
วันนั้นมันหนาวมากเดินเดินเดินเดินไปจนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับมาตามหลังผม
ผมได้ยินเสียงเขามาบีบแกแป้นแป้นแป้นเขาเรียกผมเฮียเฮีย
ผมก็หันไปอ้าวแฟนผมเอง เฮียทั้งรถ อ๋อ
พาผมกลับบ้านผมก็ รู้สึกว่าไม่มีใครตอนนั้นนะ
เราขยันขนาดนี้แล้วเราก็ทำงานเยอะจังทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนไม่ค่อยเที่ยวด้วยทำแต่งาน
เหนื่อยมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วสำคัญเรามาดึงพี่สาวให้เดือดร้อนไปด้วย อืม
ในโมเมนต์แบบนั้นนะมันคิดโทษตัวเองในทุกอย่าง ใช่
ที่ทำให้ผู้มีพระคุณของเราเดือดร้อน
ผมก็ไปนั่งอยู่ในห้องคนเดียว
ตัวเขาเองเขาบอกเขาพยายามเคาะประตู
เฮียอย่าคิดอะไรเยอะนะต้องสู้ต่อ
มันอยู่ในใจผมตลอด
แต่ในตอนนั้นมันคิดน่ะ มันคิดมันวูบนึงอะคือ

อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราหลุดออกมาจากความคิด

ที่เนี่ยเหรอ ที่ตลาดหลังการบินไทยเนี่ยเหรอ ที่นี่เลยเหรอคะ ใช่ครับแต่
เขาก็บอกว่าคนเยอะนะมา ลองดูไหม อย่าอย่าเพิ่งทำอะไรเขาก็รู้ว่าผมไม่ดีแล้วพี่ สาวผมผมก็เลยเอาวะ ลอง อีกสักตั้งหนึ่ง พี่เดี๋ยว อืมอืม ค่ะ อีกสักตั้ง

ก็เลยเริ่มตอนนั้นมาขายบะหมี่เป็ดย่างเกี๊ยวกุ้งคนเยอะมาก
ขายได้และขายดีด้วย เราก็ว่าเฮ้ยมันก็มีแรงกำลัง อ่า
อ๋อเหมือนที่นี่ยังไม่มีบะหมี่แบบนั้นขาย ขายดี ใช่เป็ดย่างไม่มี
ใช้หมดยัง ก็เกือบหมดแล้ว เครดิต ดี อ๋อ ขาย ไปด้วย ใช้หนี้ไปด้วย
พอขายเป็ดขายอะไรได้ประมาณสักปีสองปีสามปีก็ดีนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหา กับภรรยา มันใจหายแล้วเขาก็แบบเขามาขอหย่าเขาบอกขอหย่า ค่ะ อ้าว ปัญหาอะไรฮะ
แยกทางกัน กับภรรยา ตอนนั้นก็คือทำทั้งร้านบะหมี่ แล้วก็ทำทั้งลุยสวนแล้ว ครับครับ
ลุย สวนเริ่มแล้วถูก ไหมฮะ ครับเริ่มแล้วก็มาพอตอนหลังก็ไม่ได้ยุ่งกับบะหมี่ละ อ๋ออ๋อ
เราก็เริ่มมาเต็มตัวกับธุรกิจของเราแล้ว ค่ะ
ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาอีกสามปี แล้วก็เกิดเรื่องราวกับภรรยา ใช่ประมาณ

เพราะฉะนั้นแปลว่าในตอนแรกที่เราทำอะพูดง่ายก็คือมันขาดทุนอยู่มันเจ๊งอยู่ ถูกคร

เรา ถ้าให้ผมสรุปคือเขารู้สึกว่า เราดันทุลัง อีก แล้ว ใช่ เออใช่ครับจะ

ใช่ความรู้สึกเขาแบบนั้นจะทำอะไรกันนักกันหนาอะไรประมาณนี้ อ่า
คุณแม่ทางฝ่ายผู้หญิงเขาไม่เขารู้สึกไม่ค่อย มายกับเราแล้วเขาไม่ค่อยอะไรกับเรา
แล้วเหมือนไปทำลูกสาวเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นเราเราออกมาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็กลายเป็นว่าเราแบ่งธุรกิจกันเหรอฮะ

เป็นแบรนด์ร้านไปแล้ว เรา ก็ถือว่าไม่เป็นไร ค่ะ

คือบางคนเขารู้สึกว่าอยู่แบบนี้สบายกว่า
เพราะว่าทำมาหากินหาเงินได้
ขึ้นมาพ่วงเฟื่องฟูขึ้นมาได้เนี่ย
บางทีมันก็ต้องพึ่งเรื่องราวของความเชื่ออยู่บ้าง
ใช่ผมมีครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งที่ผมนับถือท่านมากค่ะ

วัดบางจาก ค่ะทำไมเราถึงศรัทธาใน องค์ท่าน?
ก็ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองของนะฮะ อืม
ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมสาธุเลย

จนกระทั่งมาอีกประมาณสองวันสามวัน
มีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งหน้าร้านผมประมาณตรงเนี้ย

เขาสักพักผมก็นั่งทานข้าวเขาเดินมาหาผม
เขาบอกว่าคุณเป็นเจ้าของร้านลุยสวนใช่ไหมครับ

สูตรนี้ขายไหม ฮะ

แบบเอาแล้วกูได้ตังค์แน่
ในใจผมขอแสนห้าได้ไหม
รีบนะรออะไร รออะไรล่ะครับ เอา

หรือจะมองว่าจริง ๆ แล้วก็เพราะอร่อยไง ครั

ถ้าไม่อร่อยคงไม่มีใครคิดจะอยากได้สูตรของ

นึกถึงที่อธิษฐานไว้ป่ะ โอ้ยผมรีบไป
รีบรีบไปเช่าพระหลวงปู่มาใส่เลย

นี่แหละครับที่ผมศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งทางใจผม อืม

นะครับ หนึ่งห้าสี่ หกห้าเก้าห้า ใช่ ค่ะ สะดวกสบายมาก ๆ เลย
ขอบคุณโกจุ้ยนะคะ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ

นี่หนูไปทำมาเมื่อกี้

ไม่ใช่ครับ โอเคแล้ว ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ผลหรอก งั้นกินอันนี้ไหมล่ะ หนูไม่ได้ใส่ยาเสน่ห์หรอก